ใช่ค่ะเวทีใหญ่ค่ะแล้วน้องก็ทำได้ดีมากนะคะ
ก็เลยต้องส่งแรงใจแรงเชียร์ไปลุ้นไปให้กำลังใจหวังว่าน้องจะคว้ามงกุฎมาได้ นี่คือภาพสดตอนนี้เลยครับ
คุณอิงฟ้าก็เป็นตัวแทนสาวไทยไปประกวดนะคะ
คือจริงแล้วเมื่อช่วงทุ่มครึ่งอะค่ะ เสียงเชียร์ดังลั่นเพราะว่าเหมือนกับคุณอิงฟ้าก็เข้ารอบด้วยมั้ง
คุณผู้ชมลองดูบรรยากาศกันหน่อยเพราะว่ามันสดร้อนจริง
โหยคือเปิดตัวบนเวทีใช่ไหม

ตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนเก็บตัวเธอทำได้ดี
ในทุกครั้งในการเก็บคะแนนทุกครั้ง

แล้วการเดินการโพสต์นี่ มันดูสวยงามไปหมด
จริงค่ะจริงค่ะจริงค่ะ
โดยเฉพาะชุดประจำชาติที่เราคุยกันไปอะเนาะ

โอ้โหออกแบบและตัดเย็บโดยคุณอาร์ตอัครรัฐเนรมิตสิน
กรรมการต้องตัดสินเลือกสิบชุดที่ดีที่สุด
แล้วก็ให้แฟนนางงามโหวตชุดประจำชาติที่ชื่นชอบมากที่สุด

แฟนนางงามก็ส่งแรงใจแรงเชียร์กันไปด้วยนะคะ
ส่วนคุณผู้ชมที่จะดูจะลุ้นกันสี่ภาคภาคกลาง
ภาคใต้ก็ที่นครศรีธรรมราชพรมโลก
ดูภาพปัจจุบันหน่อยเวทีประกวดนะฮะ
นี่คือภาพสดตอนนี้ไหมคะ เดี๋ยวลองดูหน่อยค่ะ
คุณแมททิวดีนใช่ไหม ใช่ค่ะตอนนี้แนะนำกรรมการในการตัดสิน Doctor Rizka.

เอ๊ะเหมือนกับว่าเราได้รางวัลชุดประจำชาติหรือเปล่าคะ อ่า

ขอดูภาพสดสดตอนนี้เลยได้ไหมฮะอ่า
อันนี้เรานี่จะได้ดูคู่กันไปเวทีสด
แต่ว่ายังเป็นช่วงแนะนำกรรมการอยู่ ใช่ค่ะ
สาวงามจาก หกสิบแปด ประเทศค่ะ
ก็จะประชันความงามกันบนเวทีแห่งนี้นะคะ

ว่าทั่วโลกสามารถร่วมลุ้นร่วมส่งแรงใจไปเชียร์
สามารถดูได้ผ่านทาง ยูทูป แกรนทีวีนะคะ
ก็น้องอิงฟ้าเนี่ยไม่ทำให้ผิดหวังเลย
ตลอดระยะเวลาเก็บตัวหนึ่งเดือนที่ผ่านมา
ทุกโชว์ดีมากจริงแล้ววันนี้ออร่าจับเห็นไหม

ภาพขวามือวันนี้ เวทีใหญ่แบบชิงมงกุฎกันคืนนี้
แต่อิงฟ้านี่ ออร่าจับตั้งแต่ตอนที่ไปถึงเวทีประกวดที่นี่เลยนะ

ไหนรอบไหนนี่โอ้โหสวยตลอด
คือเหมือนกับประกวดนางงามหลายเวทีนะคะ
ออร่ามันจะค่อยจับค่อยจับแต่ละรอบแต่ละรอบ
คือจะแบบเฉิดฉายมากยิ่งขึ้นพี่อุ๋ย

เพราะเป็นตัวเต็งไงเป็นตัวเต็งก็หวังว่าจะมงลงนะคะ

อยากให้คนไทยได้ดีใจกับเวทีนี้ค่ะ
พี่นวัดก็ไปอยู่ด้วยตลอดใช่ไหมไปติดตามตลอดนี่
โอ้โหดูสิแล้วดูแม่เห็นแล้วตื่นเต้น

ข้างซ้ายมือนะฮะที่เราจะเห็นคุณแมททิวดีน
อันนั้นคือถ่ายทอดสดอยู่นะฮะจอซ้ายมือนะฮะ
กำลังแนะนำบุคคลต่างบนเวทีอยู่
ใช่ค่ะก็จะมีกรรมการมีบุคคลสำคัญมีอดีตนางงาม
ก็จะมาเนี่ยร่วมกันในวันนี้นะคะ
ส่วนขวามือนั้นเป็นภาพวันอื่นนะฮะ
วันที่ประกวดในชุดอื่น
ขวามือนี่เป็นน้องอิงฟ้าตอนที่ประกาศแนะนำตัวบนเวที
แล้วก็มียกมือไหว้ค่ะและธงชาติไทยค่ะ

ในไทยรัฐนิวโชว์แล้วนี่แหละน่าจะทราบผลนะ

ถ้าเกิดน้องอิงฟ้ามงลงให้คุณเขียนมาสอนเต้นท่าอิงฟ้าดีไหม
เหรอคะเอาอย่างนั้นเหรอคะพี่อุ๋ยคะ

อ่าอ้าว